เรื่องของการเตรียมทีมก่อนหลังจากนี้

ศักยภาพของทีมไทยต้องเตรียมทีมอย่างไร
เพื่อเล่นในรอบสุดท้ายของโซนเอเชียครับ
ครับวันนี้เป็นการแข่งขันที่ตื่นเต้นเร้าใจมากนะครับ
ผมถือว่าเป็นการทำหน้าที่ของเด็กไทยที่สุดยอดนะครับยอดเยี่ยมนะครับ
ถึงแม้ว่าผลการแข่งขันจะออกมา หนึ่งศูนย์ นะครับ
แต่ว่าจากการดูตลอดระยะเวลาการแข่งขัน
จะเห็นว่าเด็กไทยเนี่ยครับมีความสามารถ พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ
ผมเชื่อว่าในรอบ สิบสอง ทีมนะครับ
ทีมชาติไทยไม่กลัวทีมชาติใดในเอเชียอีกแล้วนะครับ
พร้อมที่จะเผชิญหน้าหรือต่อกรกับทุกทีมในเอเชียครับ ครับ
แต่การเตรียมทีมก็ต้องมีความเข้มข้น แน่นอนเลยใช่ไหม ฮะครับ ครับ ครับ ครับ
ในการวางแผนที่ว่านับจากวันนี้ต่อไปเราจะทำยังไงกันทำให้ทีมไทยเนี่ย
มีประสิทธิภาพในการแข่งขันมีทีมเวิร์คที่ดีกว่านี้

อาจจะต้องมีการเจรจากับทีมสโมสรนะครับ
เพื่อที่จะให้มีการเตรียมความพร้อมของทีมชาติในระยะเวลาที่มากกว่าเก่าครับ

เป็นอย่างไรบ้างครับกับแมตช์นี้ที่ทำงานร่วมกับเอ่อทีม production ของทางเกาหลีใต้
ส่วนการที่ไทยรัฐทีวีได้กลับมาถ่ายทอดอีกครั้ง
ก็ต้องบอกขอขอบคุณทางสมาคมนะครับ
ที่ให้ความไว้วางใจของเราเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับ

ก็ยังมีโปรแกรมที่จะถ่ายทอดสดกีฬาอยู่เรื่อยๆ

ที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามตลอดทั้งปี
นะครับ เพราะว่าสโลแกนของเราก็คือ
ไทยรัฐทีวีกีฬาดีทีวีมหาชน
นะครับเพราะฉะนั้นมีทุกประเภทแน่นอน

ในเรื่องของเงินอัดฉีดทีมชาติไทย

ที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมของเอเชียได้เนี่ยนะครับ
เดิมทีเนี่ยผมไม่ทราบเรื่องเงินอัดฉีดจำนวน สามสิบ ล้านนะครับ
แต่เมื่อเข้ามารับตำแหน่ง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ทราบว่ามีอดีตผู้ใหญ่ท่านเคยปรารภว่าถ้าทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
สามารถผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมในโซนเอเชียได้เนี่ย

ตรงนี้นะครับผมก็ได้ตรวจสอบแล้วก็ได้ ติดตามเรื่องนี้
ก็ทราบว่าในจำนวนเงินสามสิบล้านเนี่ย
จะมอบให้ทีมชาติไทย สิบ ล้านนะครับ ครับ
ส่วน ยี่สิบ ล้านเนี่ยผมผมไม่ขอพูดถึงตรงนั้น
แต่วันนี้นะครับเรามีผู้ใหญ่ใจดีคือไทยรัฐทีวี
คุณวัชระวัชรพลนะครับ ก็ได้แสดงเจตนารมณ์ผ่านผมว่า
ในจำนวนสามสิบล้านเนี่ยคุณวัชระบอกว่า
ไทยรัฐทีวีจะร่วมสมทบด้วยอีก ห้า ล้านเป็น สิบห้า ล้าน
แล้วก็มีเพื่อนผมซึ่งยังไม่ขอเอ่ยนามในตอนนี้
จะร่วม สมทบด้วยอีกห้าล้านเป็นยี่สิบล้านครับ
แต่เมื่อนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติมีความคาดหวัง
มีความรู้สึกว่าเป็นเงินที่ควรจะได้รับ
ผมในฐานะผู้ใหญ่ของวงการฟุตบอล
ก็จะรับผิดชอบเงินอีกสิบล้านที่เหลือ
เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยนักกีฬา

ครับ เอาละครับเดี๋ยวยังไงนะครับชัดเจนกันแน่เดี๋ยว
การแถลงข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างน้อยมี ยี่สิบ ล้านในมือให้กับนักเตะทีมชาติไทยนะครับ